ค้าขายพวงมาลัย
เขาบอกขายธรรมดาลูกค้าไม่จำโลกไม่จำ

ต้องแต่งตัวให้แบบว่าเป็นจุดสนใจหน่อย

เอาไปดูไปดูจะได้ขายของดีครับ
นะฮะนี่พาไปใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาที่นี่คือแยกวิเชียรบุรีอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์

เออคนขับผ่านเขาก็สะดุดตากับแม่ค้าคนนี้โอ้ยมองเห็นได้แต่ไกล
ปีกหมวกมันกว้างขวางใหญ่โตซะละเกินนะฮะ
ยืนขายพวงมาลัยแล้วก็ช่อใบเตย

แม่ค้าคนนี้เขาคือนางลำดวนเหมชายอายุสามสิบห้าปี
นอกจากขายพวงมาลัยแล้วคุณรู้ไหมเขายังเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
อยู่ที่หมู่สิบนะฮะตำบลท่ามโรง
บอกว่าเริ่มขายมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพวงละยี่สิบบาท
ออกมาขายตอนแปดโมงเช้าถึงเที่ยงวัน
ลูกค้าตอบรับดีมากเลยเพราะหมวกนี่แหละ
ทั้งมีทั้งขาประจำขาจรวันหนึ่งก็จะมีเงินเพิ่มอีกสักสี่ร้อยห้าร้อยบาทต่อวัน

อย่างที่คุณถามว่าแล้วทำไมต้องใส่หมวกใบใหญ่ขนาดนี้
เหตุผลคือเขาต้องเดินกลางแดดที่สามแยกมันร้อน
หมวกใบเล็กธรรมดามันเล็กเกินไปบางแดดไม่ได้
ก็เลยหาหมวกใบใหญ่มาให้ใส่บังแดด
ที่สำคัญต้องการให้ลูกค้าเห็นชัดว่ามันสะดุดตา
อันนี้เทียบเท่าร่มเลย

ดิฉันว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นเทรนด์ฮิตเพราะว่าประเทศไทยมันร้อน

แถมขอถ่ายรูปลงโซเชียลกันหน่อย

ฉายาคือแม่ค้าขายพวงมาลัยหมวกใบโตประจำแยก

คุณผู้ชมค่ะหมวกแบบนี้ซื้อได้ที่ไหน

จริงแล้วมันเป็นร่มแบบที่เราไม่ต้องถือกางให้เมื่อย
คุณพูดจริงส่งออกไปประเทศที่มันแดดเยอะ

คุณผู้ชมคะขายอยู่ที่ไหนช่วยช่วยไลน์มาบอกหน่อยนะ

เอาก็ระวังกันละกัน มันต้องมีหลายสีแน่เลยครับ